สวัสดีครับ ตอนนี้น่าจะประมาณสักเที่ยงได้นะครับ ก็กลับมาพบกับ เครมเส้นนะครับ
เริ่มซีซั่นแต่ว่าณตอนเนี้ย งวดที่สามเนี่ยจบฤดูกาลไปแล้วเนี่ยก็ยังไม่ได้แล้วก็เป็นเงินในส่วนที่ควรจะได้ครบจากเดิมสม
ไทยลีกสามเนี่ยได้หนึ่งล้านบาทเนี่ยตอนนี้มันไปจบที่
คือเหลือเพียงแค่ห้าแสนบาทนะครับห้าแสนบาททำทีมทั้งปีมันเป็น
มันไม่ได้อยู่แล้วนะครับแต่เงินส่วนนี้มันจะเป็นเงินส่วน
ที่จะช่วยสนับสนุนให้ฟุตบอลมาเดินต่อไปได้แล้วเงิน
สปอนเซอร์ต่างๆของสโมสรเขาก็หากันเองตามกำลังที่เขา
สามารถที่จะหาได้ไทยลีกสองนะครับได้ทีมละสามล้านก็เหลือ
ครึ่งหนึ่งคือล้านห้าซึ่งยังได้ไม่ครบเหมือนกันไทยลีกหนึ่งก็
กระทบหนักหน่อยทีมมายี่สิบล้านก็เหลือเพียงแค่สิบล้านซึ่งตอน
เนี้ยไทยลีกหนึ่งก็ได้ไปห้าล้านกว่าบาท ซึ่งยังตามกันต่อและยัง
มีความชัดเจนว่าจะได้เงินก้อนเก่าเมื่อไหร่ของใหม่มี
เรื่องอีกแล้วนะครับเพราะว่าเจ้าของลิขสิทธิ์ที่จะยื่นประ
มูลเนี่ยเอาเป็นว่าไม่อยากเปิดเผยแล้วกันว่าเป็นใครแต่
ว่าเขาบอกว่า ยื่นไปรอบสุดท้ายเนี่ยคือเพียงแค่ห้าสิบล้าน
บาทจากที่เคยได้กัน ก่อนหน้านี้สมัยทรูวิชั่นเนี่ยก็เป็น
ขั้นบันไดนะครับจาก แปดร้อย เก้าร้อย เก้าร้อยห้าสิบ พัน พันหนึ่งร้อย พันสอง
รับว่ามันเป็นองค์ประกอบหนึ่งที่ทำให้การใช้จ่ายเงิน
ในธุรกิจฟุตบอลมันไม่เหมือนเดิมลดลงมาเหลือสักสามร้อย
ล้านอันนี้พอเข้าใจกันได้แต่ณปัจจุบันตรงนี้พอให้มีการ
ซื้อกันเกิดขึ้น ฟุตบอลไทยจะเดินหน้าต่อยังไงไทยลีก
หนึ่งถึงขั้นจะแยกตัวออกมาทำบริษัทกันเองเพื่อหาสิทธิ
ประโยชน์เข้าแล้วก็ให้บริษัทไทยลีกเนี่ยเป็นเพียงแค่หุ้นส่วน
หนึ่งแต่ว่าไม่ได้มีสิทธิ์มีเสียงในการออกเสียงใหญ่สโมสรจะออก
เสียงกันเองคราวนี้ที่มันหนักหน่อยคือไม่ได้มีการพูดคุย
ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมาเกี่ยวกับประเด็นของไทยลีกสอง
กับไทยลีกสามว่าถ้าเกิดสโมสรไทยลีกหนึ่งแยกตัวออกมา
ปุ๊บเนี่ย เงินส่วนที่เขาหามาได้เนี่ยจะแจกจ่ายมาให้ไทย
ลีกสองกับไทยลีกสามไหมซึ่งผมทราบข้อมูลนะว่าไทยลีกสองกับ
สโมสรกันเองณวันนี้ก็เลยทำประเด็นนี้ครับว่าแล้วไทยลีกสอง
กับไทยลีกสามจะทำยังไงถ้าไทยลีกหนึ่งแยกตัวออกไปจะอยู่
กันแบบไหนและผมอยากทราบเหมือนกันว่าณวันนี้ตัว
จากสโมสรไทยลีกสองและไทยลีกสามเนี่ยได้รับทราบข้อมูลพวกนี้หรือ
ยังว่าจะมีการเรียกประชุมเมื่อไหร่นะครับเราอยู่ในสายนะครับน่าติดต่อ
ได้คุยโดยตรงนะครับ ถามตรงนี้ทีนะครับเพราะว่าแฟนบอลอาจจะฟังอยู่แล้วเดี๋ยวเอาไป ครับ
บอกว่าจะไม่ขอขึ้นไทยลีกสองก็คือขออยู่ไทยลีกสามเหมือนเดิมครับ
ครับก็ก็ก็เป็นจริงตามตามข่าวนะครับเพราะว่าทางเราก็ได้ตัดตัดสินใจแล้วนะครับ
ว่า ว่าจะไม่ขอไปเล่นในไทยไทยลีกสามนะครับ เอ้ยจะไม่ขอไปเล่นในไทยไทยลีกสองครับก็ คือขอกลับเล่นไทยลีกสามเหมือนเดิมนะครับครับ
ก็เพราะว่าเนี่ยในเรื่องของงบประมาณนะครับนะก็คือทางผมคิดว่าน่าจะ น่าจะไปสู้ในไทยลีกสองเนี่ยไม่ไหวนะครับ
แล้วพอขึ้นมาในไทยลีกสองเนี่ยทำไมถึงใช้งบเดิมไม่ได้สมมุติว่าเราก็อยู่เท่าที่เรามีแล้วเราก็ขึ้นมา
เพื่อจะได้สิทธิประโยชน์จากสปอนเซอร์เพิ่มเติมทำไมเราถึงไม่ขึ้นมาในในลีกที่ดีกว่าครับ

ค่าเดินทางรวมอะไรหมดแล้วนะครับ ก็คือ save งบยางอย่างเต็มที่เลยนะครับครับ
แล้วก็พอเรามาดูเนี่ยนะครับใน ประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด เดือนเนี่ยนะครับ
ใช้งบประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด ล้านบาทนะครับแล้วก็พอมาดูสปอนเซอร์ต่างๆนะครับ
ก็ยังไม่มีนะครับไม่มีสปอน เซอร์แล้วก็ไม่มีเงินจาก อืม
คือเราก็ไม่ได้หวังเงินจากทางของสมาคมนะครับเพราะรู้ว่าเนี่ยมันก็ไม่รู้จะได้เมื่อไหร่หรือว่าได้เท่าไหร่เงี้ยนะครับ
เราก็ต้องหาเงินสำรองก่อนอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งผมก็ตั้งว่าเออเนี่ยสิบล้านเดี๋ยวน่าจะพอหาได้นะครับ
ในหนึ่งฤดูกาลอะไรเงี้ยก็วางแผนนะครับเนี่ยทำบัญชีดูนะครับ
จะขายเสื้อเท่าไหร่ได้อะไรมาเท่าไหร่บ้างอย่างเงี้ยนะครับอาครับ
แล้วก็พอลองมาคิดดูแล้วก็นะครับ ก็ไม่มีนะครับ
แล้วก็พอดีผมก็ทำทำเกี่ยวธุรกิจนะครับนะก็เริ่มมีปัญหาด้วยนะครับ
ในเรื่องสภาพ คล่องในเรื่องเงินอะไรเงี้ยนะครับก็เลยคิดว่า อืม
ถ้าเกิดว่าฝืนไปต่อเนี่ยนะครับน่าจะไม่ไหว นะครับ
แล้วก็ยิ่งมีเรื่องการเดินทางมีเรื่องหลายๆอย่างเข้ามานะครับ
แล้วก็พอขึ้นไทยลีกสองเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าเงินงบสิบล้านเนี่ย
ก็น่าจะเป็นทีมที่แบบลุ้นตกชั้น นะครับลุ้นตกชั้นก็คือไปแบบ
สู้เขาสู้เขาเขาไม่ได้อะนะครับนะ ก็เลยมองว่า อืมครับ
เหมือนกับเป็นการเอาเงินไปทิ้งอะนะครับเพราะว่าสุดสุดท้ายแล้วเราก็มีโอกาสตกชั้นเนี่ยสูง นะครับ
แล้วก็ไปแบบไปแบบลำบากนะครับนะต้องแบบไปเล่นแบบลำบากเลยนะครับ
ผมเชื่อว่าลำบากทั้งทั้งสโมสรทั้งนักบอลอะไรเงี้ยนะครับต้องนั่งรถบัสไปที่คุยกันคือนั่งรถบัสไป จากใต้ไงครับ
ไปไปภาคกลางไปเหนือไปอีสานเนี้ย นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเป็นเป็นเครื่องบินด้วยเนี่ยนะครับ
บางทีค่าตั๋วช่วงนี้มันก็แพงอะไรเงี้ย ก็เลยมีหลายอย่างนะครับเข้ามา
มา มาทำเนี่ยแข่งเฉพาะในโซนใต้เราดีน่าจะดีดีกว่าแล้วก็ได้
ได้พัฒนาเด็กขึ้นมา ก็คือเปลี่ยนนโยบายนะครับ จากที่ว่าไปดึงตัวเนี้ย
ก็ใช้เด็กในบ้านเนี่ยนะครับเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
แล้วก็ใช้เด็กเนี่ยสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบปีนะครับ

ก็เป็นการลดงบประมาณลงมานะครับ
จริงก็เพื่อเนี่ยเพื่อดูสถานการณ์ด้วยว่าต่อไปเนี่ยนะครับ
มันจะเป็นยังไงด้วยสโมสร นะครับ
เรื่องสมาคมเรื่อง งบประมาณต่างๆด้วยนะครับ อืมครับ

เรื่องของความไว้เนื้อเชื่อใจประกาศของสมาคมว่าจะให้เงิน
สนับสนุนเท่าไหร่เนี่ยก็คือ
ใจคิดมาตั้งนานแล้วว่าคือขออยู่ได้โดยที่ตัวเองไม่ไม่เป็นหนี้เป็นสินก็พอ
แล้วคืออยู่ตามกำลังเพราะว่าถ้าขึ้นไทยลีกสองเนี่ย
เมื่อสักครู่พูดไปเนี่ยทางระยองเนี่ยเขายิ้มเลย
เพราะระยองเนี่ยเขาเขาได้สามล้านนะปีนึงอะ

อาจจะแต่ว่าของพี่ขึ้นพี่ก็ได้ได้เงินสนับสนุนเพิ่มขึ้นนะ

สุดท้ายอยู่ไปอยู่มาพอมีกระแสแบบนี้
เรื่องของลิขสิทธิ์การถ่ายเท่าสดมีปัญหา
ระยองรับมือยังไงครับในฤดูการใหม่

สมมุติเกิดระยองได้แชมป์ไทยลีกสองเนี่ย

ถ้าเกิดขึ้นไปต้องไปแบกค่าใช้จ่ายเยอะขนาดนี้
ก็ประเด็นประเด็นแรกเลยอยากให้กำลังใจนครศรีก่อนนะ

คือในวงการเราก็รู้รู้กันอยู่แล้วว่าไอ
ไอ้ เงินของสมาคมอะไรเงี้ยมันบาง ครับ

เป็นรายได้ที่มันแน่นอนอะไรเงี้ยครับ

ประเด็นต่อไปเรื่องเรื่องการถ่ายทอดนะครับ

ผมก็ต้องให้กำลังใจทุกทีมที่ทำฟุตบอล
เพราะว่าเราอยากพัฒนาเด็กและเยาวชนในจังหวัดของเรา

ในจังหวัดให้คนในจังหวัดมันมาเชียร์
อยากให้มันมีทีมในจังหวัดของเราอะครับ
แต่ ประเด็นเรื่องการถ่ายทอดสดแน่นอนมันกระทบมากครับ

ของทั้งแฟนบอลของทั้งคนในจังหวัด
เวลาเราเราพยายามจะทำทีมให้ยั่งยืนครับ

สิ่งแรกเลยนะครับ ที่เขาจะถามว่า
เฮ้ยคุณถ่ายทอดทางไหนบ้าง
แล้วก็เขาจะเห็นแบรนด์โลโก้เป็นบริษัทของเขาได้ยังไงบ้าง

มันนำไปสู่ผลเสียหายก็คือ
ผมว่าถ้าเข้าถึงน้อยลงมันจะทำให้แฟนบอลลดลง

ทุกวันนี้ครับก็มีสปอนเซอร์หลายเจ้าโทรมาถามความชัดเจน

แล้วก็มันถ่ายทอดสดทุกแมตช์มาโดยตลอด
อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มากนะครับของของไทยลีกสอง
คือผมอยากจะ วอนผู้เกี่ยวข้องนะครับว่าดูดูประเด็นปัญหา
แล้วก็อยากจะบอกอยากจะให้เปิดมาเลยว่าจะแก้ยังไง คื
เราเป็นฟันเฟืองเล็กๆครับ เราก็พร้อมเดินตามเราเรา เราก็พร้อมเดินตามแผนที่
แต่อยากให้มีความชัดเจนนะครับว่าว่าจะเดินกันไปยังไง
ครับ ประมาณนี้ จะถามว่า มันมันมันเป็นปัญหาจริง ๆ ครับ เอ่อ ครับ
มันเป็นปัญหาจริง อ่าโอเคผมผมถามต่อถ้างั้นอยากให้แก้ปัญหาเนี่ย
หมายความว่าที่ผ่านมาวันนี้ที่เราเจอกันคุยกันเนี่ย

เรียกตัวแทนสโมสรทั้งไทยลีกสองไทยลีกสามเนี่ย
ไปพูดคุยเหมือนที่เอาไทยลีกหนึ่งไปคุยอย่างนั้น
ตอนนี้เขาได้มีโอกาสติดต่อพวกเรายังครับหลังวันที่ยี่สิบเจ็ดที่ผ่านมา
วันนี้เท่าที่ข้อมูลที่ผมทราบนะครับยังยังครับ

ไม่ขึ้นไป เล่นไทยลีกสอง เรียบร้อยแล้วครับ ครับผมใช่ ครับผมผมทำหนังสือขอสละสิทธิ์นะครับ
ส่งไปแล้วนะครับ เพิ่งมา เพิ่งเพิ่งเมื่อหนึ่งถึงสองวันที่ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ แต่ ว่าอืม โอเค
ก่อนหน้า ก่อนหน้าก่อนหน้าก็ได้มีการคุยนะผมก็โทรไปคุยกับทางชัดเจน
กับทางไทยลีกนะครับว่าเหตุผลเพราะอะไรนะครับเพราะว่าจริงๆอะเรื่อง
เรื่องเรื่องสนามนะครับเรื่อง club ranging เนี่ยเราก็สามารถทำผ่านได้นะ
เพราะว่าติดแค่เงื่อนไขนะครับสามารถทำให้มันผ่านได้
แต่ว่า ผมมากังวลในเรื่องของงบประมาณมากกว่านะครับ

กลัวว่าผมจะพาทีมไปไม่ตลอด นะครับเกิดไปล้มกลางทางเนี้ย
กลายเป็นว่าสโมสรก็ลำบากผมก็ลำบากนักบอลก็ลำบากนะครับ
เกิดเขาไม่ได้เงินเดือนขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับเขาก็ไป หาทีมก็ยาก
ทุกคนต้องเลี้ยงดูครอบครัวอะไรเงี้ยเกิดผมพาพาไปแล้วมันลำบากกันทั้งหมดเงี้ยฮะ
ก็กลายเป็นว่าส่งผลกระทบผมว่าผมยอมตัดสินใจตอนนี้ดีกว่า นะครับ
มาทำในสิ่ง ที่เราคิดคิดว่าผมพาพาพวกเขาไปไปไหวนะครับอืม
ทางออกไม่ว่าจะไปเจอที่สมาคมหรือว่าจะคุยกันในภาคส่วนออนไลน์อะไรก็ตามที่มันสามารถเจรจากันได้เนี่ย
ถ้ามันไม่ชัดเจนถึงขนาดนี้เนี่ยทางเราเองคือมันรอไม่ได้นะครับเพราะอีกเดือนกว่า
ถ้าเราจะเตะกันไปโดยที่ไม่ไม่มีการถ่ายทอดเนี่ยมันไม่ได้แน่มีอะไรจะเสนอแนวทางไหม
หรือว่าอยากจะให้สมาคมกีฬาฟุตบอลเนี่ยตอบอะไรเราบ้างเพื่อให้เรามีส่วนในการเข้าไปร่วม
เฮ้ยยังไงเราก็ต้องเดินต่อแหละทีมเรามันยังไงก็ต้องเดินต่อทุกปีทุกทุกปี
เราอาจจะบริหารจัดการยังไงภายใต้ความเสี่ยงที่เกิดขึ้นบ้างหนึ่งสอง
เหมือนนครศรีครับ เราไม่อยากพานักบอลเราไม่อยากพาโค้ชไปล่มกลางทาง
แล้วก็แบบ คือเราเราไม่อยากเป็นแบบนั้นเหมือนกันครับเราเราต้องคิดการทำงานเริ่มต้น
แล้วก็เดินไปแบบปลอดภัยอะครับเพราะว่ามันมีปัจจัยเสี่ยงเยอะมากเลย
แต่ถามในมุมผมถ้าผู้ที่ผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับ ก็มันมีข่าวแบบนี้ออกมาแล้วครับ อย่างก็ ครับ
อยากให้ทุกภาคส่วนได้มาพูดคุยกันอย่างจริงจังว่า จะมีแนวทางอะไร
คืออยากให้ยอมรับความจริงก่อนครับว่าอะปีนี้ไม่มีถ่ายทอดหรือมี
แล้วเงินสนับสนุนจะได้เท่าไหร่ยังไงบ้าง
มีโค้ดมีอะไรเราไม่อยาก เราไม่อยากพากันไปเดือดร้อนตอน ช่วงกลางทาง
เราอยาก เราอยากทำฟุตบอลโดยที่ พัฒนาความเป็นเลิศพัฒนาเด็กและเยาวชนในจังหวัดระยองต่อไปครับ ประมาณนี้ครับ
ก็คุยกันอยากให้คุยกันคุยแล้วก็กำหนดชัดเจนเลยครั ครับ
เพราะว่ามันก็ใกล้เปิดฤดูกาลแล้วครับแต่เขาคงแต่ก็คงก็คงดำเนินต่อแต่เรื่องเงินเรื่องการจัดการ
สองเรื่องเรื่องเงินกับเรื่องถ่ายทอดอยากให้ชัดเจนขึ้นครับ
โอเคงั้นผมถามต่อเรื่องนี้เพราะว่า ผมว่าสิ่งที่ระยองพูดมันไม่น่าต่างกับที่ทุกทีมต้องการเหมือนกัน
แต่ว่าถือว่าเป็นตัวแทนเนาะที่ที่ให้เกียรติได้คุยกับผมเนี่ยประเด็นมันคือว่า
ไม่ถ่ายสมมุติว่าถ้าเขาบอกไม่ถ่าย เงินสนับสนุนเขาก็คงให้เราไม่ได้
เราจะเดินต่อไงในการทำทีมเพราะว่ามันคงมีโมเดลนี้เกิดขึ้นกับหลายสโมสร
แล้วรอฟังทิศทางว่าถ้าระยองทำอย่างนี้ทีมอื่นอยู่ไง

ลองลองตอบในเวที่ไม่มีการถ่ายทอดก่อน
ผมไม่อยากให้ เกิดเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นนะครับ
ผมว่าผมว่า ฟุตบอลไทยและการพัฒนาความเป็นเลิศใน ในวงการฟุตบอลโอ้โฮ

ผมว่ามันเป็นแรงบันดาลใจที่ดีกับเด็กไทยนะครับ
แล้วก็มันเป็นสิ่งที่คนทุกชนชั้นเข้าถึงได้

ผมผมถามต่อ สมมุตินะครับ แต่แต่แต่แต่แต่แต่

ถ้า เราก็เดินแบบเราก็คงต้องผ่าตัดทีมครั้งใหญ่ ครับ
แล้วก็ แล้วแต่เราก็ต้องเดินไปครับ Ha.

ผ่าตัดทีมความหมายที่คนฟังอาจจะไม่เข้าใจคือเฮ้ย

เงินเดือนที่เซ็นกันมาก็ขอขอความช่วยเหลือกันว่า

สปอนเซอร์มันจะเข้าอีกเรทหนึ่ง

เช่นเราเคยเกิดขึ้นมาแล้วนะครับ

เราก็คงถ่ายได้ครับ แต่เราอยากได้ความชัดเจนก่อนว่าจะยังไง
คือเหมือนเราไปขายของครับ เราเหลืออีกเดือนนิดๆเนี่ย
ถ้าสมมุติวิ่งเวลาเราน้อยการต่อรองหรืออะไร
เราก็ยิ่งน้อยมูลค่าเราก็ยิ่ง ถูกลงเรื่อย

เราเราแค่อยากได้ความชัดเจนเร็วๆโอเค
เราก็สามารถทำได้มันก็เป็นต้นทุนที่มันเพิ่มขึ้นมา
แล้วเราก็พร้อมที่จะทำในโลกยุคนี้เราก็เราก็สามารถจะถ่ายทอดได้

แต่ถ้าช้าไปอะครับเหมือนเหมือนขายของซื้อของครับ
ดดันกันไปกดดันกันมามันผมว่ามูลค่ามันจะลดลงครับ
หรือว่าเราจะรวมตัวกันไปขายที่อื่นหรืออะไรอย่างเงี้ยครับมันมันก็มีทางอ่า
มีคุยกันเองไหมครับในนามสโมสรเพราะว่า
เราอาจจะรอจุดนั้นไม่ได้คือเราต้องคุยกันเองก่อนในมุม

อันนี้ขออนุญาตถามว่ามีคุยกันบ้างไหมกับหลายทีมในหลีกเดียวกันนะครับ
คุยบ้างครับแต่เรื่องพวกนี้ต้องเอามาอยู่บนโต๊ะครับถึงจะได้รับการแก้ปัญหาครับถ้า เราเรา
เราอยู่ภายใต้ไทยลีกอยู่ภายใต้สมาคมมาตลอดครับ คือคือ ครับ
ถ้าถ้าคุยกันเองมันไม่ได้รับการแก้ปัญหาหรอกครับ เราเอาขึ้นมาอ่าเพราะสุดท้ายก็อยากได้ความ
บนโต๊ะ อ่าอยากให้เขาชัดเจนมาก่อนแล้วเราค่อยมาดูว่าเราจะแก้ยังไงถูกไหมครับ
ครับครับผมผมผมผม คิดว่าอย่างนั้น อ่าโอเค
ขึ้นชั้นมาแล้วเป็นแชมป์ด้วยแต่ผมไม่สนอะไรทั้งสิ้นแล้ว
ผมจะอยู่ที่เดิมแล้วกันถ้ามันขึ้นไปแล้วลำบาก
จะพูดในฐานะตัวแทนไทยลีกสามแล้วกันว่าตอนนี้ทีมในลีกล่างได้รับความกระทบกระเทือนอะไรบ้างในช่วงหลายปีที่ผ่านมา
เกี่ยวกับเรื่องของลิขสิทธิ์ในการถ่ายทอดซึ่งจริงๆแล้วมันอาจจะเป็นฟันเฟืองที่ ที่ค่อนข้างเล็กกว่า กว่าไทยลีกสองและก็ไทยลีกหนึ่ง
แต่ว่าเป็นรากฐานสำคัญนะถ้าเราพูดถึงการสร้างเยาวชนหรือว่าสร้างตลาดใหญ่ๆเนี่ย
ถ้ามองถึงไทยลีกสามยุคนี้ก็คือ ลีกภูมิภาคดิวิชั่นสองสมัยก่อนที่มันบูมมากแล้วมันก็เป็น จุดตั้งต้นที่ทำให้ฟุตบอลไทยมันบูมมาทุกลีก
มันก็ทำให้ลีกสามมันมันไม่ได้ปังเหมือนสมัยก่อนที่เป็นลีกภูมิภาคในมุมมองคุณบรรทนเนี่ยจะพูดถึงเรื่องนี้ยังไง
แต่มันจะได้มาทีมละหนึ่งล้าน ซึ่งตอนนี้หนึ่งล้านยังได้ไม่ครบ ยังได้ไม่ครบ แล้วก็งวดล่าสุดเนี่ยได้มา รู้สึกได้มาเท่าไหร่หกหมื่นนะครับ
หกหมื่นกว่าบาทหกหมื่นกว่าบาทนี่ทำทั้งทีมนี่น้อยกว่าพนักงานเงินเดือนบางคนด้วยเนาะ ผม
หมายถึงค่าปรับไอ้พวกใบลงใบเหลืองอะไรใช่ไหม อันนี้พูดพูดแล้วใช่ครับ

เดี๋ยวเพราะระยองยิ้มระยองว่าโอ้ผมก็โดนหนักกับพี่อย่างนั้นนะเพราะว่า

อยากให้เป็นตัวแทนของทุกสโมสรนะครับ
ที่เขาเดือดร้อนในช่วงฤดูการที่ผ่านมาครับ
ครับจริงๆนะครับก็ก็คือไทยลีกสามเนี่ยเรื่องการถ่ายทอดสดเนี่ยนะครับ
ก็คือเราเราก็ถ่ายถ่ายกันเองนะเป็นเป็นปกติอยู่แล้วนะครับ ครับ
แล้วก็เราก็ยอมยอมรับว่าคือคือเงินที่ค่าลิขสิทธิ์เนี่ยนะครับ
เราก็ได้มาจากจากการที่ไทยลีกหนึ่งไทยลีกสองเนี่ย นะครับ
มีการถ่ายทอดสดทางเนี่ยนะครับทางทางสปอนเซอร์อย่างเงี้ยนะครับ
เราก็ได้เงินมามาช่วยไทยลีกสามนะครับ
ซึ่งก็นั่นแหละก็คือเป็นสิ่งสำคัญที่ว่าจะต้องลงมาช่วย นะเพราะ
มันก็เป็นเป็นเป็นเป็นพื้นฐานเลยนะครับของฟุตบอลเนี่ย
ที่ว่าจะก้าวขึ้นไปไทยลีกสองไทยลีกสามอย่างเงี้ยนะครับ
แต่ว่าถ้าเกิดเป็นไทยลีกสองเนี่ยนะผมมองว่าถ้าเกิดว่าไม่มีการถ่ายทอดเนี่ยนะครับ
ที่จริงก่อนหน้าที่ผมจะตัดสินใจว่าจะไม่ขึ้นไปเนี่ยนะครับ
คือจริงๆผมอยากขึ้นไปไทยลีกสองเนี่ยเพราะว่าหนึ่งเลยนะครับ ครับ
ที่ว่าเป็นก็คืออยาก อยากไปถ่ายทอดสดที่เป็นมาตรฐาน
แล้วก็มีการไปไปทั่วประเทศอะไรเงี้ย
จริงอันเนี้ยคือเป็นผมว่าเป็นเป็นเป้าหมายอย่างหนึ่งเลยครับ
เป็นเป้าหมายเป็นความฝันเลยนะครับแล้วก็นักบอลด้วยนะครับ
ได้ไปเล่นในไทยลีกสองอะไรเงี้ยมีการถ่ายทอดกันอย่างเงี้ยนะครับ
เป็นมาตรฐานอะไรเงี้ยทีนี้พอไทยลีกสองเนี่ยไม่มีการถ่ายทอดเนี่ย
จริงๆถ้าเกิดผมรู้ก่อนหน้านี้นะผมว่าตัดตัดตัดสินใจได้ง่ายขึ้นอีก
ว่าจะไม่ขึ้น นะครับ ซึ่งพอผมมารู้ข่าวเมื่อ สองสาม วันเนี้ยนะครับ อ๋อ เข้าใจ
ก็เลยก็เป็นการนะครับทำให้เห็นว่าเออทำทำให้รู้รู้สึกว่าที่คิดที่
แต่ว่าไม่ไปขึ้นไทยลีกสองเนี่ย ยิ่งยิ่งเพิ่มน้ำหนักว่าเราคิดถูกมากขึ้น
ถ้าเกิดไม่มีการถ่ายทอดสดนะครับ ส่วน ไทยลีกสามเนี่ย อืม
ผมก็มองว่าเราก็อยู่ได้ของเราเหมือนเหมือนเหมือนเดิม นะครับ
แล้วก็เงินจากสมาคมก็นั่นแหละนะครับจริงๆผมก็ไม่ได้ เหมือนกับทางระยองบอกนะครับ
ไม่ได้เอามาคิดนะครับเป็น เป็นต้นทุนเลย นะครับเป็นต้นทุนคงที่อะไรเงี้ยนะครับ
ครับ คิดว่าได้ถ้าได้มาก็อาจจะเอาไปทำอะไรที่มันเพิ่มขึ้นจากจากที่เราตั้งตั้งเอาไว้นะครับ
เพราะว่าไม่รู้ว่าจะได้เท่าไหร่จะได้เมื่อไหร่อะไรเงี้ยนะครับ
อืมโอ้แต่ยังดียังดีพี่เพราะว่าพี่ได้ไปก็พี่จะได้จ่ายค่าปรับไง
แต่อย่างน้อยอยากให้เขาได้ถ่ายเพื่อถ้ามันมีมาตรฐานทุกหลีกเนี่ย
เรายัง ไปเพิ่มมูลค่าในการหาเงินเข้าสโมสรได้อันนี้คือมุมมองครับ
แต่เมื่อกี้ที่พูดดีเรื่องหนึ่งครับคือผมคุยกับคนในวงการเยอะมาก
แล้วก็แลกเปลี่ยนกับพี่ประสินแลกเปลี่ยนกับพี่มณฑลด้วยว่า
ไอ้คำที่บอกว่าไม่อยากขึ้นเนี่ยเดี๋ยวคนไม่เข้าใจต้องตีความก่อนว่า
ไม่ใช่ว่าเขาเล่นไม่เต็มที่เราไม่อยากขึ้นนะครับ
แต่ประเด็นมันคือถ้ามันไม่ชัดเจนอย่างนี้เนี่ยผมว่าคือมันจะเกิดเคสแบบนี้เยอะ
คือขึ้นไปแล้วเนี่ยตัดสินใจว่าเฮ้ยผมขออยู่ที่เดิมดีกว่า
แล้วมันจะมีหนักถึงขนาดที่ต้องคุยกับทางระยองได้ว่า
เงินสับสนุนไม่ชัดเจนเนี่ยเฮ้ยถ้าเช็คแล้วบอกกันล่วงหน้าเนี่ย
ผมว่ามันจะชัดมากขึ้นเลยว่าเผลอใครจะบอกเลยว่าเฮ้ย
ผมขอเล่นเต็มที่แต่ว่าถ้าขึ้นไปปุ๊บผมมาได้ยี่สิบล้านเนี่ยผม
คือชัดเจนดีแต่ในในเรื่องมูลค่าภาพรวมเนี่ย
ลีกมันจะไปไม่ได้ไงถูกไหมครับคือคนดูก็จะแบบรู้สึกแบบเฮ้ย
แต่คุณเลือกไม่ไปซึ่งอันนี้ในมุมคนทำธุรกิจผมเข้าใจ
แต่ในมุมแฟนบอลพอเห็นอย่างนี้ปุ๊บความนิยมมันก็ไม่มา
แต่อันนี้เราแลกเปลี่ยนกันคือว่าก็ต้องเห็นใจคนจ่ายเงินถูกไหม
เพราะว่าเงินจากแฟนบอลตรงนี้มันเป็นบางส่วนที่อาจจะมาช่วย
เหมือนที่สโมสรต่างประเทศเขาขายเสื้อตัวหนึ่ง
เขาสามารถที่จะเอามาซื้อนักเตะได้หรือเอามาทำอะไรได้

ฉะนั้นมุมมองของทั้งทั้งสองท่านเนี่ยครับ เอาแบบนี้ดีกว่า
สรุปแล้วไม่ได้หวังแล้วกับเงินค่าลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสด
ถูกไหมในอนาคตนะคืออันเก่าที่ยังไม่จ่าย

ก็ผมก็มีหน้าที่ในการที่จะนำเสนอข่าวให้แต่ว่า
ฤดูกาลล่าสุดขอเพียงแค่ความชัดเจนโดยเร็วถูกไหมครับ
ถ้าจะถ่ายก็บอกว่าถ่ายไม่ถ่ายก็บอกไม่ถ่ายก็จะไปดำเนินการเองถูกไหม

อย่าบอกว่าไม่หวังครับต้องบอกว่าหวัง
หวัง ให้กระกระบวนการแล้วก็ทุกอย่างมันได้มีการพัฒนาอย่างดีขึ้นครับ โอเคครับ
ทั้งเรื่อง หวังให้มีการถ่ายทอดสดเหมือนเดิม แล้วก็ หวังให้มีการจ่ายเงินที่ชัดเจนครับอืมครับ
เราก็เราก็ยังเป็นฟันเฟือง หนึ่งในฟุตบอลไทยที่อยากจะพัฒนาความเป็นเลิศ
แล้วก็พัฒนาเด็กและเยาวชนเหมือนเดิมครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกภาคส่วนครับ
แต่อยากให้ได้ความชัดเจนให้เร็วที่สุดครับของผมประมาณ นี้ครับ ได้ ครับ
ก็อันนี้ก็น่าจะเป็นมุมที่คนพัฒนาเยาวชนคือสามารถเดินได้มีงบ
เนี่ยก็เป็นสิทธิ์ที่บางทีมอาจจะขอพักทีมก็เป็น
ไม่ได้นะครับอันนี้น่าจะเป็นเรื่องสำคัญที่ ทุกคนรอความ
ชัดเจนที่สุดจากบริษัทไทยลีกแล้วก็สมาคมกีฬาฟุตบอล
เคยคิดไหมครับว่าฟุตบอลไทยมันจะมาถึงถึงจุดนี้
ครับ จุดที่เราต้องมาคุยกันกับความไม่ชัดเจนทั้งที่ฤดูกาลแบบ ใกล้
จะเริ่มแล้วทั้งที่จริงแล้วเนี่ยมันควรจะต้องตอบ สโมสรตั้งแต่อย่างน้อย
สิทธิ์การถ่ายทอดมันจะยังต่อเนื่องนะ อ่าแล้วก็พวกคุณก็ดำเนินการขายสปอนเซอร์
ล่วงหน้าไปได้เลยฤดูการใหม่จะเตะตอนนี้นะอาจจะแจ้งกัน ไม่ได้เร็วถึง
อะไรมาบ้างในช่วงแบบปลายซีซั่นซึ่งที่ผ่านมา ในตัวแทนทั้งสองลีก
ก็ยืนยันว่าไม่ได้มีความเคลื่อนไหวอะไรเลยจนเพิ่งมารู้ข่าว
เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนว่ามีปัญหาถูกไหมครับ

ครับผมใช่ครับ โอ้

ผมก็เห็นเห็นด้วยนะครับ แล้วก็เห็นเห็นด้วยมากมากเลยนะครับ ว่าเนี่ยแยกมาทำเป็นบริษัทแล้วก็ มาบริหารจัดการเอง นะครับ
แล้วผมก็เชื่อว่าเนี่ยแต่ละ ผมก็ว่า ผู้บริหารนะครับแต่ละแต่ละสโมสรในไทยลีกหนึ่งเนี่ยนะครับก็ก็
นะครับดึงสปอนเซอร์เนี่ยเข้ามาได้เยอะเลยนะครับ เพื่อมาสนับสนุนเนี่ยแต่ว่าอยากจะให้ เหมือนกับว่าให้ให้ให้ลงมาดูถึง
ไทยลีกสองแล้วก็ไทยลีกสามด้วยครับ อะอันนี้ชัดเจนแสดงว่าที่พี่มณฑลพูดผมจะถามพอดีนะ
เดี๋ยวคุยกับกับพี่ประสิทธิ์ด้วยในมุมเนี้ยที่ผมสื่อสารไปตั้งแต่ตั้งแต่ช่วงต้นที่เราคุยกันเนี่ยสมมุติถ้า
ลีกสองลีกสามแต่ถ้าณวันนี้ในช่วงปีสองปีแรกเนี่ยไทยลีก
เขาต้องการกลับไปสู่จุดเดิมก่อนแล้วเขาจะบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยววันหนึ่งที่
เกินจากสามร้อยสี่ร้อยล้านอันนี้ว่ากันไปแต่ในมุมนี้จะอยู่กันยังไง
อันนี้ผมต้องถามให้ชัดเจนว่าสมมุติสมาคมเรียกคุยจะแยกแยกทำแบบนั้นไหม
คือไปหาสปอนเซอร์กันเองภายในเวลาถ้าวันนี้หนึ่งเดือนสิบวันสมมุติว่าเขาเรียกอาทิตย์หน้า
สมมุตินะ ก็เหลือเวลาไม่ถึงเดือนแล้ว ทำกันทันไหมครับ

พูดตรงเป็นนักการเมืองระดับประเทศ
ก็คงจะต้องหวังพึ่งว่าอย่างน้อยขอให้สมาคมช่วยดำเนินการเรื่องการถ่ายทอดสดให้

ได้เพียงแค่เงินสนับสนุนคือปีละหนึ่งล้านบาทอ่าแต่ละทีมเชิญครับ
มองว่าทั้งสามลีกเนี่ยก็ควรต้องไปด้วยกัน นะครับ
ก็อาจจะงบที่ไม่ได้เยอะเยอะมาก นะครับซึ่งตอนนี้ผมก็ไม่รู้ว่าในในไทยลีกหรือว่าในสมาคมเขามีงบในส่วนเนี้ย เท่าไหร่
แล้วก็ผมก็ไม่รู้ว่างบจากจากลิขสิทธิ์การถ่ายทอดเนี่ยนะครับของไทยลีกหนึ่งกับไทยลีกสองเนี่ย
โดยปกติแล้วเนี่ยพอพอพอได้มาเนี่ยคือจะเอามาจ่ายให้กับแต่ละสโมสร
นะครับหรือว่าเงินตรงเนี้ยนะครับเช่นได้มาสมมติได้มา หนึ่งพัน ล้าน สมาคมเอาไป ห้าร้อยล้านด้วยเพื่อไปทำอย่างอื่น อ่าครับ
แล้วก็อีกห้าร้อยเอามาแบ่งจ่ายให้เราเงี้ย
หรือว่านะครับได้เรื่องลิขสิทธิ์มาสมมติได้มาสาม สามร้อยล้านแต่ว่าต้อง ต้องเอามาให้กับสโมสรเนี่ยห้าร้อยล้าน
สมาคม เพิ่มมาให้สองร้อยล้านอะไรเงี้ย นะครับ ก็เลยไม่รู้ว่าปัจจุบันเนี่ย ครับตัวเลขเนี่ยมันอยู่อยู่ยังไงนะครับ อืม โอเคงั้นงั้นไอไอ
มันตกแล้วเนี่ยสามร้อยสี่สิบสามล้านสามแสนบาท อ่าทั้งหมดเลยนะครับทั้งหมดเลย
รวมหมดแล้วเงินสนับสนุนต้องจ่ายอะไรให้ด้วย
แต่ว่านี่คือตัวเลขที่ต้องใช้จ่ายในระดูการที่ผ่านมาล่าสุด
ซึ่งแต่ละสโมสรเนี่ยคือยังได้ไม่ครบเลยนะ คือตอนนี้ตัวเลขทั้งหมดนะ
แต่ว่าจ่ายมาให้สโมสรเนี่ยตอนนี้ทั้งไทยลีกสามยังได้ไม่ครบ
ไทยลีกสามได้มาเท่าไหร่ครับตอนนี้จากหนึ่งล้าน
ตอนนี้ยังขาดอยู่ประมาณแสนกว่าบาทครับ
อะโอเคแสนกว่าบาท เนาะ ก็ ก็ก็คือได้มาห้าแสนแล้วก็น่าจะได้แค่ประมาณสามสามแสนกว่าตอนนี้
เข้าใจครับ อ่าจากจากหนึ่งล้านคือร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับตอนแรกบอก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
จะจ่ายจะจ่ายเจ็ดแสนอะซึ่งสโมสรรับทราบสุดท้ายเนี่ย
ฤดูการรู้สึกว่าของไทยลีกสามน่าจะจบไปแล้วได้มาฤดูกาลผมจำไม่ได้ฤดูกาลปกติ
มาแจ้งว่าจ่ายห้าสิบอ่าจ่ายห้าสิบนะครับก็จะเหลือห้าแสนซึ่งตอนนี้คุณมณฑลยืนยันว่า
ยังได้ไม่ครบเหลือประมาณแสนกว่าบาทอ่าไทยลีกสองมั้งครับไทยลีกสองเนี่ย
ล้านตัวเลขเต็มบอกเหลือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ผมจำไม่ได้แต่ว่าพอเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
มันจะหาง่ายๆคือเหลือล้านห้าตอนนี้ได้มากี่บาทแล้วครับ
ได้มาประมาณล้านห้าแหละครับได้ล้านห้า
ไทยลีกสองสรุปครบแล้วใช่ไหม ล้านห้าได้ได้ได้ล้านห้าครับ
ครบแล้วแสดงว่าตอนนี้ขาดไทยลีกหนึ่งแล้วไม่ครบกับไทยลีกสามนะครับ
ขาดสองลีกนี้ฉะนั้นมุมมองเป็นอย่างนี้ครับ
บอกว่าเอางี้ละกันก็ยืนยันว่าจะให้ตัวเลขเดิม
สมมุติว่าหนึ่งล้านจ่ายไม่ไหวขอจ่ายแค่ห้าแสน
แต่จ่ายตรงเลยเป็นงวดนะครับไทยลีกสามรับได้ไหม
คนอื่นแล้วก็ระยองสมมุติว่าเคยได้สามล้านเขาบอกเลยว่า
ฤดูการนี้ไม่ไหวแล้วขอคุยกันเนี่ยเหลืออีกเดือนกว่าเนี่ยแต่ว่า
จะพยายามหาถ่ายทอดให้แต่ว่าขอให้ค่าลิขสิทธิ์ถ่ายทอด แชร์
มาเพียงแค่สักอะล้านห้าแต่จ่ายตรงเลยไปกำหนดเลยออกมางวดหนึ่ง
ออกเท่าไหร่งวดสองออกเท่าไหร่งวดสามออกเท่าไหร่รับได้ไหม
ครับอ่าถ้าลีกสามก่อนตอบก่อนครับ คือถ้าว่าผมตอบตรงๆ
เลยนะครับนะก็คือรับไม่ได้รับไม่ได้อยู่แล้วนะครับแล้ว
ก็คงไม่มีสโมสรไหนรับได้นะครับกับเงินสนับสนุนห้า ห้าแสนบาท
นะครับจริงๆเนี่ยเมื่อสองปีก่อนนะที่ผมตัดสินใจเข้ามา
ทำฟุตบอลเนี่ยก็คือผมดูข้อมูลนะครับก็คือรู้ว่าเนี่ย
จะได้หนึ่งล้านบาทนะครับเป็นเงินสนับสนุนแล้วก็จะได้อะไร
ค่าค่าสร้าง Academy ทำสนามเนี่ยอีกหนึ่งล้านบาทนะครับจะ
เป็นสองล้าน อ่าอันนี้คือตอนผมเข้าเข้าเข้ามาเนี่ย ผม รู้จักใช่ครับ ครับ
ข้อมูลตัวตัวตัวเลขนี้เลยนะครับแล้วก็เข้ามาปีแรก
ปุ๊บก็เหลือแค่หนึ่งล้านบาทแล้วก็พอมาปี นี้เหลือเหลือห้าแสนบาท อ่า
เนี่ยนะครับ อ่าซึ่งเราก็ยังนะผมเชื่อว่าไทยลีกสามเนี่ย
ก็ยังต้องการงบประมาณประมาณหนึ่งล้านบาท นะครับแล้วก็ต้องการ
อ่าอีกสักส่วนหนึ่งนะครับเพื่อมาพัฒนาหรือว่ามันเนี้ย
อีกสักหนึ่งล้านบาทนะครับผมเชื่อว่า ไทยลีกสามเนี่ยอยู่
ได้ นะครับด้วยเงินประมาณ หนึ่งถึงสอง ล้านบาท นะครับถ้าเกิด
ว่า ห้าแสนบาทเนี่ยผมเชื่อว่าทุกสโมสรนะครับ ส่วนใหญ่
เลยนะครับลำบากนะครับลำบากในการ ทำทำทีมแน่นอน อืม
ก็จะมีทีมใหม่ขึ้นมาทีมเก่าก็จะหายหายไปนะครับ
คนในอยากอยากออกอย่างเงี้ยคนนอกก็อยากเข้ามานะครับ
พอเข้ามาบางทียังไม่รู้ว่ามันต้องมันต้อง
จ่ายเงินเยอะขนาดไหนเนี่ยนะครับมันมีมันมี
รายจ่ายเยอะนะครับพอทำมาสักปีสองปีเนี่ยบางที
ก็แบบเริ่มเริ่มท้อเริ่มอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าถ้า
ถ้าเกิดว่าเรามีการสนับสนุนที่ที่ที่ดีจริงๆ
นะผมผมผมเชื่อว่าเนี่ยมีสโมสรเยอะเลยนะครับอยาก
เข้ามานะครับอยากแข่งจากอเมเจอร์ขึ้นมาเล่นในไทยลีกสามถ้าเกิด
มี เนี่ยนะครับเหมือนผมเนี่ยถ้าเกิดผมรู้ว่าไทยลีกสองเนี่ยมี ครับ
เงินสามล้านมีเงินห้าล้านนะครับผมยิ่งอยากอยากอ่า
เลื่อนอยากเลื่อนชั้นเลยครับ ว่าเลื่อนชั้น ขึ้นไปใช่ครับครับ ขอได้ชัวร์ ๆอ่า
มีแบบมาเสมอเนี้ยอยากเลื่อนชั้นเลยขึ้นไปแล้วเรามี
เงินทำทำทำทีมเนี่ยสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังดี
เราก็หายครึ่งหนึ่ง จากสปอนเซอร์จากอะไรเนี้ยนะครับทำให้เรา อืม
แบบผมว่ามันมันอยู่ได้แล้วก็ทุกทีมอยากอยากแย่ง
กันเพื่อจะเลื่อนชั้นนะครับไม่ใช่แย่งกันว่าไม่เลื่อน
ชั้นดีกว่าหรือว่าคนที่อยู่ ลีกสองอยู่แล้วเอ้ยพักพัก อืม
ทีมไหมเนี่ยอ่าปีนี้ทำให้ตกตกชั้นดีกว่าลงมา
เนี่ยผมเชื่อว่ามีทีมแบบนี้เยอะนะครับเพราะว่ามัน มันอืมครับ
มันมันไม่ไหว นะครับแต่ถ้าเกิดว่ามีเนี่ยมีเงินที่
ที่เพียงพอเนี่ยผมเชื่อว่าทุกทีมที่สามอยากอยาก
ขึ้นทีม ที สองก็ไม่อยากตก ก็จะเกิดการแข่งแข่งขัน
กันจริงๆอะนะครับ แล้ว ยิ่ง ขึ้นไปไ ทยลีกหนึ่งปุ๊บเนี่ยมีเงินยี่สิบล้านสามสิบล้านให้เนี่ย ใช่ ใช่เออ
ผมว่า ไทยลีกสองก็แย่งกันเลยนะครับนะอยากสร้างผลงาน
อยากเสิร์ฟตัวอะไรเงี้ยเพื่อขึ้นไปแล้วก็รู้ว่าจะมี
เงินแน่ๆ นะครับแต่ว่าขอ ให้มันชัดเจนจริงๆนะครับ อืม
ครับ อะ เชิญครับ ของมุมระยอง ถ้าสมมุติว่า
เขาขอแบบเปิดโต๊ะมาเลยบอกสามล้านไม่ไหวแล้วในฤดูกาลหน้า
แต่จะพยายามสู้ให้ได้แล้วขอจ่ายล้านห้าแต่ขอขอแก้ตัวใหม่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

ซึ่งเมื่อกี้เราคุยกันแล้วว่าถ้ามันไม่ได้ตามเป้าหมาย
ค่าใช้จ่ายไม่บานอันนี้ดีกว่าอย่างน้อยเด็กได้เงินเดือนเท่าเดิม
หรือจะเพิ่มมากขึ้นในมุมที่จ่ายไหวก็จ่ายไหวคนไหนไม่ไหวก็ไปหาทีมใหม่
ซึ่งผมบอกให้เลยว่าตลาดจะปิดหมดแล้วครับนักเตะก็ไปหาทีมใหม่ก็ไม่ง่าย
ตอนนี้ถูกไหมใครก็จ่ายเงินไม่เยอะส่วนมุมระยองก็คงมองว่า
ก็ต้องกลับไปดูงบประมาณใหม่อีกทีหนึ่งมันก็จะวุ่นวายถึงเรื่องของสัญญานักเตะด้วย
เพราะว่าหลายทีมผมก็คุยมาแล้วเขาบอกว่ามีการเรียกนักเตะไปคุยเรื่องสัญญาแล้วว่า
ไอ้ที่เซ็นไปไว้เนี่ยช่วยกันได้ไหมคืออาจจะเหมือนคล้ายสถานการณ์โควิดเลย
คือจ่ายไม่เต็มก่อนได้ไหมแล้วถ้าเกิดวันหนึ่งมันกลับมาดีขึ้นเนี่ย
ก็ค่อยกลับมาจ่ายกันเต็มซึ่งในมุมของคนทำงานที่เป็นพนักงานแบบปฏิบัติการ
ก็คือนักบอลเนี่ยเขาคงมองว่าโอ้โหขนาดที่ผ่านมายังจ่ายกันไม่ครบเนี่ย
แล้วถ้าผมไปลดเนี่ยผมก็คงคงไม่หวังอะไรไม่ได้แล้วผมก็คงคิดว่า
ผมว่าขอรับเต็มๆขอชัวร์ดีกว่าทุกคนต้องการความชัวร์แล้วตอนนี้
แต่ว่าเหลืออย่างเดียวคือสมาคมกับไทยลีกจะชัวร์ให้ ตัวแทนของทั้งไทยลีกสองไทยลีกสามเมื่อไหร่

ใช่ไหมครับไทยลีกสามนะครับโอเคไหม
ถ้าเขาบอกว่าก็เดี๋ยวขอคุยไทยลีกสองก่อนไทยลีกสามรอกันแป๊บนึง

ก็ตอนนี้ก็สบายใจขึ้นละ

ไม่เดี๋ยวแป๊บนึงเขาให้พี่ลงก็ยัง ในเรื่องที่

ก็ลงครับลงครับได้แล้ว ลงอ๋อไม่

เรา ลงก่อน เพราะว่าคือผมผมก็คือแค่ผมก็ไม่ส่งในในในคลับใน
เป็นเวทีเพราะผมว่าคนดูก็ดูอยู่แล้วผมเชื่อว่าตัวแทนจากหลายสโมสร
ก็ก็คงอยากจะฟังว่าทั้งสองท่านพูดอะไรในมุมมองของไทย
ลีกสองกับไทยลีกสาม มีอะไรเสนอแนะเพิ่มเติมไหมครับ
เพราะว่าเดี๋ยวประเด็นนี้ผมว่ายังไงต้องเอาไปเอาไปตาม
กันต่อในมุมของสื่อมวลชนด้วย มีไหมครับ ผมผมผมนิด
เดียวครับผม เอ่อ หลักหลักของระยองในการทำ ครับเชิญครับ
ฟุตบอลเนี่ยครับก็คือเราอยากเราอยากให้มันมีทีมทีมหนึ่ง
ในจังหวัด แล้วก็ให้ทีมเนี้ยเป็นของคนทุกคนไม่ได้เป็น
นำไปสู่การถ่ายทอดสดหรือการบริหารจัดการ
อย่างอื่นที่สำคัญ แล้วก็เราอยากจะพัฒนาเด็กและเยาวชนจริง
แล้วเราเห็นว่ามันมีประโยชน์ในจังหวัด ของเราแล้วก็มันมีประโยชน์ในจังหวัดประเทศครับ
เวลาเรานำนักฟุตบอลไปตามชุมชนไปตามอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันได้แรงบันดาลใจทำให้เขาห่างไกลยาเสพติดเยอะแยะมากมายครับ
เราเห็นภาพเหล่านั้น เราเลยอยากให้สโมสรสโมสรเนี้ย
มันยังอยู่คู่กับคนระยองอยู่คู่กับประเทศไทยไปตลอด
ก็ฝากครับผู้ที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือภาคเอกชนเอง
หรือทางทททถ้ามันมาลิงก์กันได้ทำอะไรร่วมกัน
และถ้าเห็นประโยชน์เหล่านี้ร่วมกัน แล้วเราทำงานไปพร้อมๆกันนะครับ
ผมว่าประโยชน์มันจะตกแก่สังคมครับแล้วก็มันจะพัฒนาทีม
มันไม่ใช่ทีมของใครไม่ใช่ทีมของตระกูลไม่ใช่ทีมของอะไรครับ
มันคือทีมบอลของคนทุกคนครับในจังหวัดเหมือนที่เมืองนอกหรือที่ไหนครับ ครับ
มันคือทีมของทุกคนครับ เราไม่ได้คิดว่าเราเป็นเจ้าของทีมครับ
เราคิดเรามาทำงานให้คน ที่เป็นแฟนบอลครับ อันนี้สำหรับ ผมนะครับ อ่า
แล้วก็อยากให้เห็นความ สำคัญครับครับผม ครับ อ่านี่ในมุมของระยอง
ในเรื่องที่เรากำลังคุยกันเรื่องเนี่ยนะครับเรื่องเรื่องลิขสิทธิ์
เรื่องอะไรต่างๆเนี่ยนะครับผมก็ ผมก็ยังยังยังเห็นด้วยนะครับ
ที่มีการ แยกออกมาแล้วก็มาตั้ง นะครับแล้วก็อยากเนี่ยผม
ผมมันเชื่อว่าเราเรามันจะได้เม็ดเงินมานะครับที่ที่มากขึ้นกว่าเดิม
นะครับเนี่ยเอาง่ายเลยสมมติเนี่ยเราได้เงินมาห้า ห้าร้อย
หกร้อย ล้านเนี่ยผมเชื่อว่าแบ่งให้กับไทยลีกหนึ่งแล้วนะครับ
ก็ยังเอามาให้ไทยลีกสองไทยลีกสามเนี่ยได้เหมือนเดิม แล้ว ก็พอเรามาตั้งตั้งครับ
เป็นเป็นเป็นบริษัทเนี่ยนะครับผมผมเชื่อว่าทุกอย่างมันจะ
ชัดชัดเจนขึ้น นะครับมันต่างกับแบบว่าจากสมาคมเนี่ย
บางทีไม่รู้ว่าคือสามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้ได้ตลอดแต่ว่า
พอเป็นบริษัทเนี่ยคือพอได้เงินมาเนี่ยนะครับทำงบ
ทำอะไรได้เงินมาเท่าไหร่จะต้องจัดสรรค่าอะไรเท่าไหร่นะครับ
ไทยลีกหนึ่งทีมเท่าไหร่สองเท่าไหร่สามเท่าไหร่อย่างเงี้ย
แล้วก็อาจจะมีส่วนหนึ่งนะครับคืนกับสมาคมเท่าไหร่
เพื่อให้สมาคมคอยดูแล นะครับอ่า ใช่ครับ อืมไปจัดการแข่งขันให้เราอ่า
แล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นงบจาก จากที่เราจัดตั้งกันเองเลยเงี้ย
แล้วก็มีทีมบริหารชัดเจนมีกรรมการมีอะไรเงี้ยนะครับ
แล้วก็มาช่วยกัน นะครับผมเชื่อว่า เราจะหานะครับ
แล้วก็พอมันเป็นบริษัทเนี่ยบางทีมันทำให้อะไรให้ให้เป็นมาตรฐานเนี่ย
ได้ดีขึ้นด้วย นะครับได้เป็นมาตรฐานดีขึ้นได้เนี่ย ครับ
ก็คือก็คือคนที่ว่าเข้ามาเนี่ยนะครับในบริษัทเนี่ย
มาเป็นกรรมการมาเป็นคนบริหารเนี่ยนะครับ
ก็เป็นคนเก่งๆอย่างเงี้ยเข้ามาแล้วก็ตรงตรงจุดนะครับ
ผมเชื่อว่า ฟุตบอลเนี่ยนะครับของเราเนี่ยนะครับ
น่าจะยกระดับขึ้นไปอีกเลย นะครับถ้าเกิดว่ามาทำกันได้แบบนี้จริงๆ
แต่ว่าอยากฝากเขาว่าให้ ให้ช่วยดูไทยลีกสองแล้วก็ไทยลีกสามด้วยนะครับ
ก็คือให้ไปในกลุ่มก้อนเดียวเดียวกัน ครับ อ่า ให้ไปด้วยกันนะ
อย่าไปแยกกัน ครับครับแยกเมื่อไหร่ผมบอกเลยนะครับจบเลย จบ
ผมก็เห็นด้วยผมก็เห็นด้วยในในช่วงเวลาตรงนี้ นะครับถ้าเกิด
ไทยลีกสองกับสามจบผมเชื่อว่าไทยลีกหนึ่งก็อยู่ไม่ได้นะครับ อืม
ครับครับโอเคมุมนี้ชัดเจนนะครับขอบคุณทั้งสองท่านครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เราก็ได้คุยกับตัวแทนซึ่งผมว่าจริงมันได้มุมมอง
เยอะนะครับแล้วก็อาจจะมีความคิดเห็นที่หลากหลายแตกต่างกันไปซึ่งผมก็
ไม่สามารถคุยกับทุกทีมได้แต่ว่าก็เท่าที่ติดต่อมาเนี่ยทั้งสอง
สโมสรก็ยินดีที่จะพูดคุยกับเราผมว่าสรุปแบบนี้นะครับ
หัวข้อที่น่าสนใจก็คือว่า ไอ้เรื่องที่คำว่าอยากขึ้นไม่อยากขึ้นเนี่ย
ผมว่าในมุมของคนทำทีมเนี่ยสู้เต็มที่นะครับ
สู้จนชัดเจนว่าจะไปถึงจุดไหนแต่ว่าถ้าไม่ไหวในการดำเนินธุรกิจเนี่ย
แต่ว่ามันก็น่าแปลกใช่ไหมคือขึ้นไปแล้วแล้วโห
ในมุมของการหาสปอนเซอร์มันยากมากทั้งที่ขึ้นไปอยู่ในหลีกที่สูงกว่า
มุมนี้ก็ต้องเข้าใจผมเชื่อว่าแฟนบอลนครนครศรีนะครับ
ถ้าเศรษฐกิจมันดีขึ้นทุกอย่างมันโอเคผมว่าผลงานฤดูกาลนี้ก็เป็นคำตอบนะครับ
ผมก็ยืนยันนะครับว่ามันมีจริงบางทีมที่แบบว่าเฮ้ยพออยู่แล้วไม่ได้คิดจะขึ้น
แล้วก็บางทีมพอรู้ว่าตัวเอง ไปไม่รอดแล้วนะครับมันมีแน่นอนเรื่องของการล็อกผลการแข่งขัน
ผมกล้าพูดนะครับว่ามันมีเพราะหลายประเทศก็เผชิญแล้วเราก็เผชิญมาตลอด
อันนี้คือสิ่งที่ถึงแม้จะจับมือใครโดนไม่ได้เพราะไม่ได้มีการไปสืบสาวราวเรื่อง
แต่ข้อมูลพวกนี้เช็คกันไม่ยากและมันก็ทำให้ลีกของเราเนี่ยมันพังลงไปทุกวัน
ความน่าเชื่อถือมันก็จะลดลงสิ่งที่จะต้องทำนะครับหลังจากนี้ผมว่า
สมาคมเองก็ควรจะต้องรีบชี้แจงเพราะว่านี่คือสองทีมที่ผมว่าดูแล้ว
ตามบทสัมภาษณ์ที่คุยกันยังเบานะครับยังเบาไปมีหลายทีมที่ผมคิดว่า
เขาน่าจะขอความชัดเจนมากกว่านี้ด้วยซ้ำโดยเฉพาะเงินเก่าที่ยังค้างอยู่บางส่วน
แล้วก็อาจจะเป็นเงินก้อนใหม่ที่ต้องการความชัดเจนว่าถ้ามันได้นะครับจะเท่าเดิมไหม
แล้วเท่าเดิมจ่ายตรงหรือเปล่าหรือว่าถ้าได้ไม่เท่าเดิมไอไม่เท่าเดิมเนี่ย
ลดลงเหลือเท่าไหร่ให้รีบแจ้งกันมาเพราะมันคือการทำงบประมาณในการทำทีม
ฤดูการใหม่จ่ายไม่ตรงสำหรับบางทีมอาจจะไม่แย่แต่สำหรับทีมเล็กนะครับ
เหนื่อยแล้วก็สามารถตายได้เลยผมบอกให้เลยมีข้อความไหมครับข้อความสด
ลองขึ้นมาให้ดูหน่อยนะขึ้นมาให้ดูหน่อยเพราะว่าเราจะได้อ่านข้อความตอนท้าย
คอมเมนต์เป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวคงมีโอกาสได้ทำสดๆแบบนี้เยอะๆ
ให้สมาคม เดี๋ยวนะครับให้สมาคมชัด ไม่ใช่ให้ไปตายดาบหน้าเอาอ่า
สมาคมจะเสียคนที่รักบอลที่สุดอย่างคุณมณฑลได้อ่านี่น่าจะเป็น เป็นตัวแทนนะครับ
สรุปแพลนบีดูแลเรื่องนี้ด้วยไหมครับหรือว่าแค่เรื่องหา
สปอนเซอร์เอาจริงเนี่ยผมชี้แจงนี้ลงไปในช่องทาง Channel
ส่วนตัวไปแล้วนะครับทั้งในเพจของผมด้วยแล้วก็เมื่อสัก
ได้ชี้แจงไปแล้วนะครับคือในมุมของแพนบีเนี่ยเท่าที่ผมทราบ
ภาษาเข้าใจง่ายเนี่ย คือแผน บี ดูเพียงแค่การหา
โฆษณาเข้าไปให้กับ สมาคมกีฬาฟุตบอลทำสัญญากันไว้ซึ่ง
อัตราส่วนเนี่ย ก็คือมีมินิมัมการันตีคือรายได้ขั้นต่ำที่
เขาต้องหาแล้วส่งให้กับสมาคมกีฬาฟุตบอลขั้นต่ำเนี่ยคือปี
ละสี่ร้อยล้านบาทซึ่งข้อมูลนี้ไม่เคยรับการเปิดเผยแต่พอมี
ปัญหาเกิดขึ้นแน่นอนครับขาพวกนี้มันหลุดออกมาหลุดออกมาเพื่อทุก
ต้องชี้แจงในสิ่งที่ตัวเองทำว่าข้อได้จริงคืออะไรซึ่ง
ผมได้ทราบมาว่าปีละสี่ร้อยล้านเนี่ยนี่คือขั้นต่ำที่หาให้แล้ว
แผน บี หาได้เกินคือ ห้าร้อยถึงหกร้อย โดยเฉลี่ยนะครับซึ่ง ห้าร้อยถึงหกร้อย ล้าน
นี้เนี่ยก็ส่งต่อเข้าไปที่สมาคมกีฬาฟุตบอลเพราะว่าอะไร คือ
เรื่องของการส่งเข้าสมาคมกีฬาฟุตบอลเนี่ยสโมสรโดนภาษีน้อย
นะครับน้อยกว่าภาคเอกชนอันนี้เป็นเรื่องปกติที่เราต้องเข้าใจ
กันแล้วก็บอกว่าทุกสโมสรเนี่ยรับทราบแต่เรื่องนี้ ผมถือว่าเป็น
เรื่องใหม่สำหรับผมนะกับตัวเลขนี้เพราะว่าไม่เคยทราบมาก่อนแล้ว
ผมเชื่อว่าผู้สื่อข่าวหลายคนก็ไม่ทราบและที่สำคัญหลาย
สโมสรที่อยู่กับสมาคมกีฬาฟุตบอลก็ไม่ทราบด้วยซ้ำไปเอาว่า
แจงตรงนี้ให้นะครับเพื่อให้ชัดเจนไปก่อนว่าวันนี้ ใคร
ต้องเป็นคนตอบคำถามเรื่องของค่าลิขสิทธิ์ในการถ่ายทอด
สด ผมพูดว่ารายได้สี่ทางของสมาคมกีฬาฟุตบอลณวันนี้มี
แล้วก็ เอ เอฟ ซี นั่นคือสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชีย ก็คือเงิน
สนับสนุนสองทางนี้จะเข้ามาที่สมาคม เรื่องอะไรบ้างหนึ่งการเป็น
ล้านบาทสมาคมต้องออกเงินก้อนนี้ไปก่อนในการจัดการ
แล้วไปเบิกทีหลังนะครับ ซึ่งอันเนี้ยโอเคถ้าสมาคมมี
เงิน เงินในในกองคลังเงินก้นถุงเนี่ยก็ต้องสามารถเอา
ไปจ่ายตรงนี้แล้วไม่กระทบกับสโมสรสมาชิกแต่ตอนนี้มันกลาย
ว่าคุณจัดชิงแชมป์เอเชียได้ แต่ว่าเงินของสโมสรคุณได้
ครบสโมสรก็ต้องคิดแล้วว่าเฮ้ยคุณเอาเงินส่วนจัดชิงแชมป์เอเชีย
เนี่ย ซึ่งมันต้องออกก่อนเนี่ยเอาเงินของสโมสรไปใช้หรือเปล่านี่
คือสิ่งที่คุณต้องตอบอันนี้คือประเด็นที่หนึ่งกับอีกช่องทางหนึ่ง
การของสมาคม อ่า อันใหม่ สร้างสนามแข่งขัน อ่า ที่อยู่ที่มกรุงเทพธนบุรี
กันอยู่แต่เรื่องนี้ต้องชี้แจงเหมือนกันนะครับเพราะว่าเงิน
มีคนบอกว่าเฮ้ยมีการเก็บเงินกันเขาก็อยากฟังว่าเก็บเงิน
ไปแล้วเนี่ยเอาไปทำใช้ส่วนไหนอันนี้คือส่วนที่สมาคมต้อง
ตอบนะครับต้องตอบเพราะว่าวันนี้เนี่ยผมว่าหลายสโม
รก็ก็ยังไม่เข้าใจอ่าแล้วก็กลายว่าเขาจะมองว่าเงินส่วน
ที่เอาไปทำพวกนี้เนี่ยเอาเงินจากส่วนที่เป็นเรื่องของค่า
จัดการสิทธิ์ต่างเอาไปใช้หรือเปล่าอันนี้เล่าให้ฟังจะ
ได้เห็นข้อเท็จจริงซึ่งมุมนี้นี่คือเงินทางแรกของทาง
สมาคมกีฬาฟุตบอลที่หามาได้นะครับส่วนคนบอกว่า เฮ้ย
ก็เขาเอาเงินไปสร้างตึก อ่า ไปทำนู่นทำนี่พัฒนาฟุตบอลถึง
จ่ายสโมสรให้พอ ถ้าเกิดว่าคุณคิดแบบนั้นนี่อันนี้คือตรร
กาสที่ผิดมหันมากเพราะอะไรไหมครับเพราะ นั่นหมายความว่า
สมาคมกับบริษัทไทยลีกลำดับความสำคัญไม่เป็นครับและมันคือ
เงินคนละช่องทางผมเน้นย้ำนะครับเรื่องการสร้างอาคารการ
แล้วคุณทำเรื่องเสนอโครงการไปได้แล้วคุณสามารถตีตัวเลข
อนุมัติงบจ่ายมาฉะนั้นเงินก้อนนี้มันจะไม่เกี่ยวกับเงิน
เงินสนับสนุนจากการกีฬาแห่งประเทศไทยซึ่งเงินก้อนนี้ครับ
เป็นเงินที่กรกฐให้มาในเรื่องของรางวัลทีมชนะเลิศสิบล้านบาท
รางวัลทีอันดับสองถึงแปด อ่า รู้สึกว่าจะมีเรื่องของค่าผู้ตัดสินด้วย
เงินต่างพวกนี้นะครับผมได้ข่าวว่าจริงเนี่ย
มันเลิกจ่ายกันไปตั้งแต่ในยุคของ นายกวรวีทำแล้วก็สยามสปอร์ตบริหารนะครับ
แต่นี่เล่าให้ฟังนะครับไม่ใช่ว่านำเสนอข่าวของคุณระวีกับคุณสมยศ
แล้วบอกว่าคนนั้นคนนี้ดีกว่าให้เลิกคิดนะครับ
แฟนบอลตอนนี้กลายเป็นสองฝักสองฝ่ายให้ฟังข้อได้จริง
มาถึงยุคนี้ครับในยุคของท่านสมยศยุคเริ่มต้นเนี่ย
ไม่ได้เงินสนับสนุนจากการกีฬาแห่งประเทศไทยในส่วนของการจัดการแข่งขันลีก
แต่พอมีปัญหาโควิดเนี่ยก็มีการของงบส่วนนี้ไปนะครับ
เงินรางวัลต่างก็คือกลับไปเอาเงินของการกีฬาแห่งประเทศไทย
และอีกส่วนหนึ่ง ที่ได้เงินจากการกีฬาแห่งประเทศไทยคือ
เงินสนับสนุนเรื่องการเก็บตัวฝึกซ้อมฟุตบอลทีมชาติ
ที่เป็นกีฬาที่เป็นพวกมหากรรมกีฬานะครับ
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยจะเป็นคณะการโอลิมปิก
ทำเรื่องเสร็จปุ๊บก็ส่งจากการแข่งขันกรกฐจะให้งบในการฝึกซ้อมมา
ที่ผ่านมาฟุตบอลคุณลองไปดูนะครับ
มหากรรมกีฬาเนี่ยเขาให้ซ้อมขั้นต่ำหกเดือน
ฟุตบอลซ้อมเคยถึงหกเดือนไหมครับ
อันนี้ก็ต้องว่ากันตามข้อได้จริงเพราะว่าบริบทฟุตบอลเนี่ย
มันมีหลีกอาชีพนักฟุตบอลต้องเล่นกับสโมสร
แล้วค่อยกลับมาซ้อมกับทีมชาติในช่วงเวลาสองอาทิตย์
เงินส่วนนี้เขาก็ให้คุณมาเต็มนะครับ

ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็อาจต้องชี้แจงเหมือนกันนะครับ

เขาหาขั้นต่ำเนี่ยที่เซ็นสัญญาไว้คือปีละสี่ร้อยล้านบาท
คราวนี้ถ้าหาได้เกินสี่ร้อยถึงห้าร้อยล้านหรือมากกว่านั้นเนี่ย
เช่นโฆษณาหนึ่งตัวหาได้หนึ่งร้อยล้าน

สมมุติหาได้หนึ่งร้อยบาทก็ได้ยี่สิบบาท

แล้วก็ส่งเงินทั้งหมดที่เหลือ แปดสิบ ล้าน

เรื่องนี้คือช่องทางหาเงินช่องทางที่สี่

เงินลิขสิทธิ์การถ่ายทอดของไทยลีก
แล้วก็ของทีมชาติ
ที่เป็นการพูดคุยของสมาคมในการเจรจาเนี่ย

ก็คือการเจรจากับบริษัทไทยลีก
รูปแบบใหม่ที่สโมสรจะแยกมาตั้งกันเอง

ถึง ปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด

ต้องการทำเองแบบเบ็ดเสร็จชัดเจน
คือเป็นทีมชาติ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และสโมสร ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ก็ต้องตัดเงินส่วนนี้ออกหรือเปล่า มินิมัมการันตีก็จะน้อยลง
ซึ่งผมกังวลส่วนเดียวที่ผมบอกว่าเดือนกว่ามันทันหรือเปล่า
ตรงที่ถ้าตั้งบริษัทกันเองสโมสรก็ต้องเอาเงินนี่แหละครับ
ในช่วงเบื้องต้นคุณจะได้เงินส่วนจาก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปช่วยในการที่จะตั้ง
เพื่อจัดการแข่งขันก่อนในช่วงเวลานี้เพราะว่าสัญญาผูกพันที่มีอยู่
ยังตัดเงินส่วนนี้มาใช้ได้ไหมอันนี้คือสิ่งที่ต้องไปคุยกันนะครับผม
ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับประเด็นนี้แต่ว่าผมนำเสนอทุกเรื่องแน่นอน
ถ้าใครชี้แจงมุมไหนมาเราเอามาพูดคุยให้ผมว่าเรื่องนี้จบยากในวันที่
กรกฎาคมและสโมสรไทยลีกหนึ่งควรพูดคุยกันก่อนที่จะเข้าไปประชุม
สภากรรมการด้วยนะครับเพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่อาจจะต้อง
มาคุยกันเพราะมันมีสัญญา ผูกมัดคุยกันอยู่แล้วจะแยกตัวออกมาทำผมว่าไม่แปลก
และเห็นด้วยมาตั้งนานแล้วแต่ในช่วงเวลาประมาณสักเดือนไก่สิบวัน
วันนี้ที่เราคุยกันเนี่ยมันต้องศึกษาให้ดีนะครับว่าอนาคตมันดีแน่แต่ว่า
เอาวันนี้ก่อนอย่าเพิ่งมองถึงอนาคตเอาวันนี้ที่มันจะเริ่มต้นขึ้นจนถึง
เดือนสิงหาคมเนี่ยมันจะไปในทิศทางไหนสำคัญมากๆนะครับเรื่องพวกนี้
เดี๋ยวติดตามกันต่อนะครับคนก็บอกว่าโอ้โหมันเป็นเรื่องของ เกมการมงการเมือง
เอามาอิงเกี่ยวข้องโอเคก็ต้องยอมรับว่ามันมีส่วนแต่จุดสำคัญที่สุดเนี่ย
ขึ้นส่วนเจ้าที่บอกว่ามีคนยื่นมาให้ห้าร้อยห้าสิบล้านบาทผมก็ไม่
เชื่อว่าเป็นบริษัทในไทยเพราะว่าเท่าที่ผ่านมาเนี่ยมันก็
เองในฐานะที่ถ่ายทีมชาติไทยก็ไปซื้อลิขสิทธิ์ต่อมาก็
มีหรือแม้แต่เคยทำสัญญากับสมาคมก็เคยทำแต่ว่ามันกลาย
เป็นว่าณปัจจุบันในมุมนี้เนี่ย มูลค่ามันร่วงตกลงไปถ้า
จะให้กันถึงราคาขนาดนี้เนี่ยผมว่าเปิดกันมาเลยดีกว่า
เปิดมาเลยดีกว่าว่าเป็นใครและทำไมถึงไม่มีดีลนี้เกิด
เจ้าเก่าให้ด้วยซ้ำไปแล้วมันเกิดอะไรขึ้นอะถ้ามันมีความ
ลับพวกนี้หลุดออกมาเดี๋ยวเราหยิบมาเล่าให้ฟังแน่นอนนะ
นะครับในคลิปต่อไปอะก็ฝากติดตามแล้วกันนะครับย้ำอีกครั้ง
นี่คือเคลียร์ริมเส้นถามจริงตอบตรงกับผมเจวรปัตรนะ
ก็ดูย้อนหลังได้ขอบคุณทุกการติดตามนะครับสวัสดีครับ